ใช่ค่ะคราวนี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ

แล้วมีมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
ก็เลยทำให้หักหลบเบนส์แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า
เหตุการณ์นี้มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายอ้อมค่ายฝั่งขาออก
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
พร้อมด้วยแพทย์เจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึง

เสียหลักไปชนอัดกับเสาไฟฟ้าริมถนน
สภาพรถด้านข้างคนขับเนี่ยนะคะพังยุบติดกับเสาไฟฟ้า
แล้วกระโปรงหน้ารถก็ยุบเลยนะคะ
ตรงเบาะที่นั่งคนขับเนี่ยพบร่างผู้เสียชีวิต
คือนายพิพัฒน์วิบูลพงศ์อายุสามสิบปี
สภาพศพคือนั่งพิงเบาะตะแคงซ้าย

แล้วก็มีบาดแผลแตกเลือดไหลเลือดข้างในสมอง

รวมถึงมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย
ก็คือนายกฤษดาหนูคงอายุ สามสิบห้า ปี
นายกฤษดานั่งมาในเบนส์คันนี้ข้างคนขับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่านายพิพัฒน์ผู้ตาย
เป็นลูกชายนักธุรกิจในพื้นที่ที่อำเภอศรีชน

แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุขับรถเบนส์คันนี้
กลับมาจากไปทานอาหารในตัวเมือง

แล้วก็มีนายกฤษดาผู้บาดเจ็บนั่งมาข้างด้วย

มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ตัดหน้าเบนส์กระทันหัน
ก็เลยทำให้นายพิพัฒน์คนขับตัดสินใจหักหลบ
แล้วรถก็เลยเสียหลักไปชนอัดก๊อปปี้
เสาไฟฟ้าริมถนนจนทำให้เสียชีวิตนะคะ